ดูอีกเรื่องหนึ่งหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นรถรับส่งนักเรียนค่ะคุณผู้ชมที่ขอนแก่นแซงไม่พ้น
พอเสียหลักพลิกคว่ำแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้นักเรียนเสียชีวิตด้วยหนึ่งศพนะคะ

นะคะตอนที่นายสถิตโยมคำขับรถรับส่งนักเรียนโรงเรียนน้ำพองศึกษาแล้วก็โรงเรียนชุมชน
น้ำพองเนี่ยนะคะเร่งเครื่องแซงรถคันหน้าแล้วแซงไม่พ้นรถเสียหลัก
เห็นไหมมันพลิกพลิกก่อนแล้วพลิกหลายรอบเลยจากเสียงบรรยายในคลิปเนี่ย
หลังจากนั้นรถตกลงไปในร่องกลางถนนมิตรภาพ
มีคนเจ็บทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยกู้ชีพจากโรงพยาบาลน้ำพอง
โรงพยาบาลเขาสวนกวางโรงพยาบาลอุบลรัฐ
แล้วก็กู้ชีพในพื้นที่ก็เข้าไปปฐมพยาบาล
นักเรียนที่ประสบเหตุนำส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่ามีนักเรียนเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะอายุหกขวบค่ะ
คือเด็กหญิงกัญลักษณ์วัยพัฒน์หรือว่าน้องมีนา
ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วที่เหลืออีกยี่สิบแปดคนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องคุมตัวคนขับรถนักเรียนคันนี้เอาไว้
สอบปากคำแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
คนขับก็บอกว่าเป็นช่วงแซงแซงไม่พ้น
มันก็เลยตกร่องกลางถนนแบบนี้นะฮะ